ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีรวบแก๊งร้อยเปอร์เอาไว้ได้นะคะ
ที่ก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์ในหลายพื้นที่ค่ะ
ซึ่งหัวหน้าแก๊งเป็นลูกของผู้ต้องหา
คดีฆาตกรต่อเนื่องมาเมื่อสิบปีก่อนนะคะ

หนึ่งในผู้เสียหายก็ได้ร้องหมอลำเป็นการร้องสดเลยนะคะ
เพื่อขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ค่ะ
นางภัทรศรีเถาเมฆอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี หัวหน้าหมอลำแจกข้าว คณะอีสานสยามศิลป์ชาวจังหวัดขอนแก่น
ร้องหมอลำที่แต่งขึ้นสดๆนะคะแทนคำขอบคุณตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี
ที่จับแก๊งคนร้ายก่อเหตุใช้มีดกรีดมุ้งขโมยโทรศัพท์มือถือสี่เครื่อง
หลังทำการแสดงขอข้าวที่สารกลางบ้านโคกผักหวานตำบลห้วยเกิ้ง
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตำรวจจับผู้ต้องหาได้พร้อมของกลางค่ะเป็นรถจักรยานยนต์เก้าคัน
โทรศัพท์มือถือ สิบเอ็ด เครื่อง และอุปกรณ์การงัดแงะ หนึ่ง ชุด
ตระเวนลักทรัพย์ในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดอุดรธานี
ก่อนหลบหนีไปอาศัยกระท่อมภายในวัดโสมณัฐชุมชนค่ายเสนีรณยุทธ์
ตำบลน้องขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานีเมื่อสองวันก่อน
แต่เจ้าอาวาสสงสัยในพฤติกรรมจึงประสานตำรวจเข้าตรวจสอบ

หัวหน้าแก๊งลักทรัพย์แก๊งนี้คือนายจตุรงค์พุ่มพวง
ลูกชายนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่อง
สาวขายบริการห้าศพเมื่อสิบปีก่อน
จตุรงเคยถูกตำรวจจับข้อหาครอบครองยาบ้าไว้
เพื่อจำหน่ายเมื่อสองปีก่อนติดคุกไปหนึ่งปีเข้าเก้าเดือนนะคะ
พ้นโทษออกมาได้ตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านเรือนไปจนทั่ว
รู้จักกับหัวหน้าแก๊งสายลมและสมุน
ที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่สถานพินิษฐ์จังหวัดขอนแก่น

จากนั้นได้รวมกลุ่มกันค่ะตั้งเป็นแก๊งชื่อว่าแก๊งร้อยเปอร์
นัดกันนะคะตระเวนงัดบ้านเรือนลักทรัพย์และรถจักรยานยนต์

หลังตั้งแก๊งลักทรัพย์ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
ก็ถูกจับยกแก๊งแบบนี้ค่ะ